ที่จังหวัดสิงห์บุรีครับมีคนใช้หนังสติ๊ก
ขออภัยฮะยิงใส่หมาจรจัด ยิงจนขนาดไหนรู้ไหม
คุณวราพรกล้าดูหรือเปล่า โอ้ไม่อยากดูเลยอะอืม
ตามันถลนออกมาเลยครับ นี่คือ เห็นสคริปต์แล้วไม่กล้าดูรูป ค่ะ
คุณจ่อยิงเหรอ ตามมาถึงถลนออกมาแบบนี้ดูดิ ค่ะ อืม
นี่ครับเป็นบาดแผลของเจ้าเด่น เจ้าเด่นเนี่ยอายุเก้าเดือน ค่ะ
ทำไมเป็นหมาจรจัดไปรู้อายุมันจรจัดก็จริง
ที่ได้รับบาดเจ็บจากการถูกหนังสติ๊กยิงใส่ตานะครับ
ถลนออกมาเลยนายลำดวนคำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตะบนไม้ดัด
อำเภอบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีเล่าบอกว่าโอ้ยมีคนมันทำร้ายมัน
เขาเลยต้องเข้าไปดูแลเอาอาหารมาให้นะครับ
คือเอาอาหารมาให้มันตั้งแต่มันตัวเล็กน่ะมันอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะ
แม่ลูกนะครับในป่าอ้อยตะบนไม้ดัดสี่ตัวในตั้งชื่อนะครับ
เป็นหมาจรก็จริงแต่ตั้งชื่อเพราะให้อาหารทุกวัน
มีเจ้าจักรแหล่น เป็นแม่มันนะ
เจ้าเด่นเจ้าแด่นเจ้าด่างเป็นลูกๆรวมสามตัวนะ
สังเกตเห็นความผิดปกติของเจ้าเด่นเนี่ยนะครับมันวิ่งออกมารับหน้าบ้าน
แล้วมองดูเอ้า ตามโดน อะไรเนี่ยตาถลนเลยตกใจ เสียใจนี่ตัวเธอพระเอกครับ มาแล้วเจแล้ว ส่วนหมอข้อได้แล้ว
สงสารไอ้เด่นมากเลย พี่ลำดวนเล่าต่อบอกว่าเห็นไอ้เจ้าเด่น
มันเจ็บแบบนี้อยากจะใส่ยาอยากจะให้อาหารนะ
แต่มันวิ่งพลวดหนีมันคงเจ็บแหละคุณผู้ชมเข้าป่าอ้อยไป
แล้วทำยังไงล่ะพี่ก็ได้แต่เอาอาหารมาวางไว้ให้
ส่วนสาเหตุเข้าว่าน่าจะโดนลูกแก้วหนังสติ๊ก
เพราะแถวนี้มันจะมีวัยรุ่นมายิงนกเป็ดน้ำ
ที่บ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานเนี่ยนะครับ
ก็แค่ให้อาหารให้อาหารแต่ถ้าหน่วยงานไหนอยากจะช่วยเหลือนะติดต่อมานะ
ติดต่อมาที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านลำดวนตะบนไม้ดัดอำเภอบางละจันทร์นะ
ก็อยากจะไปช่วยมันเหมือนกันครับ
น่าสงสารมากเลยค่ะ เจ้าแด่นนะคะ